วันที่เราจะรู้แล้วว่าใครจะเป็นเศรษฐีคนใหม่
คุณผู้ชมแน่นอนวันนี้เรามีเลขเด็ดมาฝากกันแบบจุกเช่นเคยนะคะ
มาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยดีกว่าจากคุณผู้ชมจ๋า

วันนี้รวบรวมเลขจากคนดังมาแบบเพียบคนแรกก็คือพี่เวียงนรมนจ้า
เดินทางไปร่วมร้องเพลงถวายเสียงในงานบวงสวงองค์ปู่วิรูปักโขนคราช
ที่วัดภูกุ้มข้าวอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ซึ่งพี่เวียงเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าโอ้โห
เป็นบุญมากเลยที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในครั้งนี้
และพอร่วมพิธีเสร็จปุ๊บชาวบ้านก็บอกสาวเวียงว่าโอ๊ย
มอบความสุขทางเสียงเพลงแล้วก็มามอบความสุขด้วยการล้วงเลข
จากลูกปิงปองให้หน่อยได้ล่ะ
พี่เวียงก็ไม่รอช้านะคะทำการจับทันที
และเลขที่ได้ก็คือ

แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าคนจะมองเป็นเลขอะไร

กับพี่ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบพี่ท็อฟฟี่เนี่ยทำการล้วงไหขอโชคจากเจ้าแม่อุดมสุขที่อยู่ภายในวัดคุ้งตำหนักอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี
ระหว่างที่ถ่ายรายการเนี่ยพี่ท็อฟฟี่ก็ทำการจับลูกปิงปองจากหายนำโชคที่อยู่หน้าศาลสามครั้ง
ซึ่งจากคลิปเนี่ยเราเห็นเลขปิงปองไม่ค่อยชัดนะแต่ไม่ต้องห่วงเพราะพี่ท็อฟฟี่เนี่ย
แล้วก็บอกอีกด้วยนะว่าขอให้โชคดีนะครับน่ารักที่สุดนะคะ
ค่ะ พอกันหรือยังถ้ายังไม่พอไปต่อค่ะ กับก้องห้วยไร่ ต้องบอกว่าคนนี้นะนันทาน มาเลยค่ะเออ
เขาถึงจะมาโพสต์บอกเลขที่ชอบให้แฟนคลับ
จะไม่รีบจดได้ยังไงคุณเขาก็ดวงเฮงอยู่นะ
หนุ่มกล้องเนี่ยโพสต์ภาพลอตเตอรี่แบบนี้

โอ้เจ็ดหกแปด เยอะขนาดนี้นะมีทั้งห้าเก้าห้านะสิบเอ็ดใบนะคะ เก้าเก้า เออ

แล้วก็เจ็ดหกแปดอีกสี่ใบค่ะ
แล้วก็เขียนแคปชั่นด้วยนะว่าไม่ถูกก็ช่าง
หนึ่งในนั้นก็ภรรยาเขานี่แหละสาวเบล
ซึ่งพ่อก็ตอบกลับทันทีว่าคุณเป็นใคร แหมนี่ยังไม่ถูกแบบ

มึงเป็นใครมึงเป็นไผ่เออจังสินะเออ
นี่ยังไม่ถูกนะยังไม่รู้จักกันแล้วคุณผู้ชม
ถ้าถูกจริงเตรียมทำข่าวเลย
เมียโอดผัวทิ้งเพราะถูกหวยถูกลอตเตอรี่อย่างนี้หรือเปล่า ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐ